ปรบมือกับทีมงานแล้วก็นักแสดงจากละครเรื่อง
ญญาอาสยามหรือว่าลูกสาวพญานาคของเรานี่เองค่ะมาแสดงนำจากน่าสงสารโดนเขาตบโดนเขาตีเอ็นดู
ธัญญาเนี่ยแอบมาสปอยผ่านบันเทิงไทยรัฐบอกว่าเปิดตัวไปตอนแรกสนุกแล้วก็น่าติดตามด้วย

เสาร์นี้ตอนเย็นเพื่อนหกโมงนะ

เป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญของตัวนิด

บทบาทที่สาวธัญญาแสดงในเรื่องนี้
หลังจากที่ได้รู้ความจริงว่าเป็นสาว โรงงาน ช้ำรัก ค่ะ รู้สึกยัง ไงบ้างคะ ที่

หรือเรียกอีกอย่างชัดคือเมียน้อยนั่นแหละค่ะ
เป็นแบบไม่ได้ตั้งใจพูดไปยังไงก็เจ็บ
แต่ตัวเธอจะเดินหน้าต่อหรือพอซัมนี่

แล้วก็เป็นกำลังใจกับเธอผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีวันนี้หกโมงเย็นค่ะ อยากให้ติดตามมากๆค่ะ เพราะว่า สัปดาห์ที่แล้วทิ้งท้ายไว้แบบว่าดูเดือดมาก เอ๊ะ จะไม่ยอมเป็นแค่
แล้วจะทำไง จะไปแย่งเมียเขามาหรอหรือว่ายังไงนะคะ แล้วก็จะมีความน่าติดตามของฝั่งพี่ชัยด้วยว่าเขาจะทำอะไรต่อไป feedback คือคนไม่เคยเห็นธัญญาเล่นดราม่าขนาดนี้ แล้วก็ คนก็ชมว่าเราเล่นเล่นเก่งขึ้นในเรื่องของการแสดง แล้วตัวเราเองก็ ตกใจว่าเอ้ยเออเราทำได้
ก็อยากให้ทุกคนติดตามจนจบเลยค่ะ
ว่ามีฉากแซ่บๆด้วย ใช่มี love ทรง love scene นี่เป็น love scene เรื่องแรกของน้องแถมยังเป็นดราม่าน้ำตาแตกของน้องเรื่องแรกด้วยนะ รอดูอ๋อ ใช่นะคะติดบอกแล้ว
เรื่องนี้บอกทำใจดูไม่ไหว